คู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to Thai Rat Muay Thai Fighter. This is the pre-event. ไปกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจาก
นักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับชกมาแล้วห้าสิบเอ็ดไฟชนะ
สามสิบเอ็ด ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบแปด ไฟต์ครับ Fighting out.
blue corner จากพิจิตรและเขามีประวัติศาสตร์๓๑ win ๑๘ loses
And two draw. Please welcome แสนอำนาจมวยไทย
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
คนนี้ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟล์ชนะ ห้าสิบ ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้สิบเก้าไฟล์ครับ
เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนครับ
ฝ่ายแดงนั้นฝนหลวงไทเกอร์มวยไทยครับ
หรือว่าพลหลวงสทเล็กภูเก็ตนะครับ
กิโลกรัมวันนี้จะเจอกับแสนอำนาจมวยไทย

หรือว่าสายฝนมอัจฉรบุญครับ
นี่คือไอ้แข้งผีดิบเลยครับ

วันนี้จะมาเจอกับแสนอำนาจมวยไทยครับ

วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร
ล่าสุดชนะน็อกอัธพลรองเอกการยางครับ
ส่วนทางด้านฝนหลวงหรือว่าสายฝนครับ
นายปราโมทมีหาดใหญ่ครับ
จากหัวหินประจวบคิริขันวัย สามสิบหก ปี

ชนะหนึ่งครับนั่นก็คือชนะเพชรมังกรกอกลั่นบุตร
แล้วก็มาชนะแพ้คะแนนคชสารสอบุญจันทร์ครับ
จากค่ายมวยไทเกอร์มวยไทย

หรือว่าแสนกสกุลเชื้อครับ
รูปร่างของคู่นี้นี่ค่อนข้างที่จะปาดหัวตัวเท่าครับ
แต่อายุอนามครับนักชกรุ่นพี่ครับ
มุมแดงแก่กว่าพอสมควร
ต่อ สามสิบหก ปีครับ
แสนนั้นอยู่ในวัยที่ต้องบอกว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ

ในขณะที่ฝนหลวงนั้น
เก๋ากระดูกประสบการณ์เหนือกว่าแล้วครับ
เดี๋ยวดูแข้งซ้ายผีดิบครับ
มาประเดิมที่นี่ก็ฟันทางด้านเพชรมังกรนี่แตก

วันนั้นนี่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เดือด

วันนี้มาดูกันอีกครั้งครับว่าศอกของ
ฝนหลวงนั้นจะเปิดแผลให้กับ

มาไฟล์ล่าสุดในประเภทบูสู้ทรหด
ครับ เอาละครับคู่รองของรายการครับห้าสิบแปดกิโลกรัม ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ เน้นการสนับสนุนทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับไม่สนับสนุนเรื่องการพนันครับเราทำมวยไทยให้คนทั้งโลกได้ต้องบอกว่าได้มองออกแล้วก็ดูเป็นครับ
อุ้ยขวากับซ้ายครับหนักหนักแรงแรงทั้งคู่ครับ ซ้ายของทางด้านฝนหลวงครับซ้ายนี่ครับแข้งผีดิบ
เตะเป็นเข้าครับซ้ายผ่านตลอด
เอาละครับซ้ายกับขวาอย่างนี้นี่อยู่ที่จังหวะใครดีกว่าแล้วครับ
บอกว่าจะเข้าทางฝนหลวงหรือเปล่าครับ
ซ้ายนั้นเป็นซ้ายธรรมชาติครับซ้ายของฝนหลวง
ต้นนี้ไปก่อนครับ ว่าในเรื่อง
ดูประสบการณ์แต่ไปปลายครับเดี๋ยวดูการยืนระยะของฝนหลวงนี่ครับ
มีศอกมาอีกแล้วครับ โอ้โหทักทายได้หนักได้แรงเลยครับฝนหลวง
ไปที่แล้วนี่บวชกับบทกับ
ซ้ายนี่ครับ โอ้ซ้ายแกผ่านตลอดจริงๆครับ บังยากครับ โอ้โห อือหือ โอ้โห
ขวาครับไปปลายครับทิ้งด้วยหมัดซ้าย
ปันขวาตรงขยับมาเกาะใน
จัดด้วยเขาขวา รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยครับ

ฝนหลวงโอ้แสนพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ
แสนยังไม่ได้หัดมวยนะครับ

ณเวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งครับแจ้งเลื่อนรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ
มาให้กำลังใจกับผู้เข้าแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี
สิบหก ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกระหว่างประเทศไทยครับเจอกับประเทศสปปลาว
ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ไทยรัฐ มวยไทยไฟเตอร์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองนั้น
นอกจากจะสนับสนุนกีฬามวยไทยและยังสนับสนุนกีฬาทุกประเภทครับ

ครับเปิดช้ำซ้ายอีกแล้วครับ
โอ้โหเตะซ้ายของแกนี่ ไม่บังไม่ทันเลยครับ
แสน มาอีกแล้วครับซ้ายอย่ามาแสนขวาครับโอ้ยคนละดอกคนละทีเลยครับ

สภาพร่างกายนักชกวัย สามสิบหก ปีดูครับยังแจ๋วอยู่เลยครับ
เตะซ้ายเบิ้ลเข้าใส่แล้วถีบแสนนี่เกาะใน

แต่นั้นรู้แล้วครับว่าแข้งซ้ายของฝนหลวงนั้นอันตราย
ดูครับจังหวะวางซ้ายนี่แกพยายามจะเก็บแข้งซ้ายก่อนครับ

การไล่ทางด้านแสนให้เข้ามุมแล้วเตือนไปที่ทางด้านฝนหลวงครับ

ยับเข้ามาโอ้ใช้เหลี่ยมเลยครับแสนหน้า

โอ้โหนี่ครับซ้ายตรงครับ

โอ้โห เอาละครับสนุกแล้วครับอย่างนี้
พยายามจะกดแขนไว้เลยครับ

ครับแสนเกาะในตีไม่ได้ครับ

อยู่แล้วครับทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเบียดเข้ามาเจอศอกซ้ายสวน
เรียนท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้คุยกับพี่อ้นบอกว่า
ยกฉายาให้ใหม่เลยครับว่าเป็นไอ้เฒ่าสารพัดพิษครับ สามสิบหก โอ้โห
ปียังแจ๋วครับ
โอ้โหนี่แหละครับมวยไทยทำให้ร่างกาย คนเราเนี่ย
แม้ว่าจะอายุเยอะแต่ก็ยังแข็งแรงไม่แพ้รุ่นน้องครับ
รักษาแล้วก็หมั่นดูแลร่างกายแล้วครับ ฝนหลวงนั้นต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่

เกาะในยัดด้วยเขาขวาตีด้วยเขาขวาคืน

เบียดเข้ามาพยายามจะปักศอกขวาเจอศอกซ้ายสวน
แล้ววงในดูครับแกกดแขนรุ่นน้องอยู่เลยครับ

ไปได้ผลไปเจอเหลี่ยมของธนแสนครับ
เสียแรงไปพอสมควรครับจังหวะโดนหักล้ม
เกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยนี่ครับเสียบด้วยขวา
โอ้แสนพยายามจะใช้เหลี่ยมแล้วมีถีบซ้ายนำเข้ามา
โอ้แล้วดูครับจังหวะกดแขนและเสียบด้วยซ้ายของฝนหลวง
คนละดอกคนละทีอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน

โอ้แล้วนี่ครับทิ้งด้วยศอกซ้ายตามเข้าไป

เพชรหลวงหาจังหวะบังเก็บโอ้ย
โดนเลยครับหมัดกับหมัดกับแข้งครับ

ฝนหลวงสลัดออกแล้ววางซ้ายสวยครับ

ครับทิ้งด้วยมัดซ้ายในเกาะในตี

โอ้เดือดจริงครับ
ท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้ง
มาพบกับความมันความสนุกอย่างนี้ครับ

ไทยรัฐช่อง สามสิบสอง นะครับ
เราทำกีฬาให้เป็นกีฬาครับ

ไม่สนับสนุนการพนันครับ

พยายามจะขวางด้วยขวาแล้วฟันด้วยซ้ายครับ

พอหลุดนี่เจอแข้งซ้ายเลยครับ
โอ้โหแลกกันมันจริงๆครับ เอาละครับ

ครับ เบียดระทึกใจครับ
อยู่ที่การยืนระยะความแล้วก็สภาพร่างกายความสดครับ

เท่านั้นเองครับซ้ายของทางด้านฝนหลวง
แข้งขวาของแสนเอาเจอขวามีขวาเหมือนกันครับ
เอาละครับไม่ใช่ซ้ายอย่างเดียวครับฝนหลวงพยายามจะเตะซ้ายล่อ
แล้ววางซ้ายสวยแสนล็อกใน

พยายามจะนวดที่แข้งซ้ายครับ

วางด้วยแข้งซ้าย
โยกเข้ามาครับหัวด้วยซ้ายอีกทีครับ นี่ครับยืนวงนอกอยู่ช้าไม่ได้ครับ ฝนหลวงวางซ้ายแบบนี้ครับพยายามจะนวดเอาเสียหลักเสียเหลี่ยมไปหน่อยครับ โอ้ได้เข่าในแล้วครับได้ลูกแข็งแรงแข็งแกร่งครับแสน พยายามจะเบียดเข้าไป
หลวงก็ไม่มีหนีครับแขนเบียดเข้ามา โยกขยับง้างโอ้โหเจอถีบไปที่ต้นขาครับ

มีเขาซ้ายเด้งตีสวยงามครับ

ถึงติดตัวอีกแล้วครับ เกี่ยวแล้วบังแล้วคืนครับ

แสนเดินช้าเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ
ถีมาโอ้หลุดครับเจอหมัดซ้ายเจาะใน

ไม่ได้ครับ พยายามจะกดแขนของแสนไว้แต่ยังทำอะไรไม่ถนัดครับฝนหลวง
ขยับโอ้ฝนหลวงพยายามจะวางซ้ายดึงจังหวะสวนด้วยหมัดซ้าย
โอ้โหนี่ครับเข็นเข้าเชือกแล้วเสียหลักครับ
เติมด้วยแข้งขวาซัดเข้าไปเต็มชายโครง

ยับโยกเข้าไปวางซ้าย
โอ้โหนี่ครับพยายามจะเข้าในทิ้งด้วยซ้าย
โอ้ มาครับ

ยกครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับผ่านไปสี่ยกครับ
โอ้โหเบียดกันไปพลิกกันมาครับ
คู่รองของรายการระหว่างทางด้าน
แสนอำนาจมวยไทยครับกับฝนหลวงไทเกอร์มวยไทย
ยกขวานั้นเก็บอาวุธแข้งซ้ายของรุ่นพี่ จังหวะเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยซ้าย
ของฝนหลวงครับดูครับมาแต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเนื้อเน้นครับ
นี่ครับทิ้งด้วยซ้าย แสนขยับ
มาหลุดครับเจอกระแทกด้วยซ้ายตรง และนี่ครับ
จังหวะเสียหลักโอ้โห เสียหลักติดเชือกแล้ว

น เอาละครับยกสุดท้ายครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ

วัย สามสิบหก ปียืนถึงตอนนี้ต้องบอกว่า
ชื่นชมเลยครับยกนิ้วให้ครับ โอ้โหนี่ครับเปิดฉากมาครับ

วางแข้งขวามาเป็นชุดนะครับแสนพยายามจะแก้สถานการณ์ด้วยกัน

ฝนหลวงเบียดเข้ามาวางด้วยแข้งซ้าย
ทิ้งด้วยหมัดซ้ายมาครับแสนคืน

ต้องบอกว่าเท่าสารพัดพิษเลยครับ
นี่ครับวางซ้ายแล้ววางซ้ายโอ้ยสวยครับ

เป็นชุดเลยครับยกนี้ของฝนหลวง

ฝนหลวงหาจังหวะเกี่ยวโอ้ดูครับ
โดนหมัดอีกแล้วครับพยายามเจาะในแสน

ว่าจังหวะเดินนี่แกทำได้ดีครับ

ขยับเบียด

อ้าวเกี่ยวไม่ลงครับ

ยับ วาง
ใน แสงตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับ อะไรก็ไม่แน่แล้วครับตอนนี้
ไม่เดินครับ
ฝนหลวงขยับเบียดเข้าหา

ฝนหลวงขยับลุยต่อแสนไม่เดินครับเจอแข้งซ้ายคืนไม่ได้ครับ มาทางด้านฝนหลวงเก็บได้ บีบหัวใจอีกแล้วครับ ฝนหลวงวางด้วยแข้งซ้ายแล้วหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหดูเดือดจริงๆครับ
มวยไทยกับแสนอำนาจมวยไทยครับดูครับจังหวะทิ้งด้วยซ้าย
เกาะแล้วเสียบด้วยเขาขวาครับ แล้วนี่ครับหมัดซ้ายวันนี้ทำงานได้ดีครับ
แล้วนี่ครับเติมด้วยแข้งขวาครับแต่เจอทางด้านแสนในไทยทิ้งลงไป
ครับเขี่ยล่างแล้วเสียบซ้ายคนหลวงก็โต้ตลอดครับ
ทิ้งด้วยซ้ายฟันด้วยศอกวางด้วยแข้งครับ ยกนี้ค่อนข้างที่จะทำงานได้ดี
และนี่ครับหักคู่ต่อสู้ไม่ลงครับค่อนข้างจะเสียหายเหมือนกัน
เอาละครับดุเดือดแบบนี้ผลจะออกอย่างไรบนเวทีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าคู่นี้มีลุ้นนะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย
ดูมวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคาร
นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้

คุณผู้ชมครับความมันที่ไม่ต้องไปหาคำตอบจากที่ไหน
เพราะที่นี่มีคำตอบให้คุณผู้ชมอยู่แล้วกับรายการ